นี้เขาก็กำลังเห่อเหมือนกันค่ะสำหรับซาร่าโฮเลอร์เพราะว่าตอนนี้คลอด baby คนแรกเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาแล้ว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นางก็ออกมาประกาศว่าตั้งท้องเมื่อเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมล่ะตอนนี้คลอดแล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสาวซาร่ากับเบบีตัวจิ๋วเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมากนะเป็นโมเมนต์ดีๆส่งท้ายปีเก่าเนาะ
โดยทายาทคนแรกของซาร่าเป็นลูกสาวนะคะ ชื่อว่าน้องแอ ร่าเป็นไงชื่อคล้องกับคุณแม่ซาร่าเลยนะคะ ค่ะ อ๋ ออืม
และน้องแอร่าเนี่ยคุณผู้ชมจะบอกว่าจ้ำม่ำมาก เพราะว่าน้ำหนัก สามพันสี่ร้อย กรัม สามโลกว่าๆไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามผู้จัดการส่วนตัวของคุณซาร่านะคะซึ่งก็ได้เปิดเผยนะคะว่าคุณแม่ป้ายแดงเนี่ยโอ้โหตอนนี้ตื่นเต้นมาก
คลอดลูกออกมารับเทศกาลคริสต์มาสพอดิบพอดีเลยตอนนี้ก็ดูแลลูกอยู่นะคะยังไงก็อยากให้แฟนๆเนี่ยรอชมความน่ารักน่าชังของลูกสาวตัวน้อยในโซเชียลได้เลย
แล้วโทษนะคะดั้งโด่งมาแต่ไกลเลยนะคะ
ดูมากนะคะ น้องแอร่าใช่ไหมเมื่อกี้
น้องแอร่าลูกสาวนะจ๊ะ